ออกกำลังกายก็ต้องออกนะคุณผู้ชมค่ะ
และที่สำคัญเราจะมาแชร์เทคนิคออกกำลังกายกันด้วยนะคะ
นอกจากจะต้องใช้ใจมาอันดับหนึ่งแล้วนะ

ฉันไม่มีแฟนแต่ฉันมีสามี

ออกกำลังกายถึงว่าแม่แจ๊คไม่มีแฟนดูเขาออกกับแฟนไปก่อนก็แล้วกันนะ

มุ้งมิ้งเวอร์ หมดขึ้นฟิตเนส
หมดแล้ว หวานมากเลยเธอ

เออล่าสุดนะคะคือไปออกไปออกกำลังกายคนเดียวไม่ได้แล้วมีแฟนจ้าก็ต้องไปเป็นคู่ใช่ไหมล่ะ
ผัดกันเทรนด์ผัดกันเป็นคู่ซ้อมให้ มันเลิศคุณผู้ชม แถมยังได้คอนเทนต์หวานๆด้วย
มีแต่คำว่าน่ารักเต็มจอไปหมดเลยอะเรื่องสุขภาพกายเอาไว้ก่อน
น่ารักเห็นแล้วฟินจังเลยคุณผู้ชมค่ะ
อีกหนึ่งคู่พาคุณผู้ชมไปฟินกันต่อเลย
คู่ของโบเมลดาและอเล็กธิรเดช

สาวโบเนี่ยเขาเพิ่งจะออกมาเคลียร์คอมเมนต์เรื่องหุ่น
หลายคนก็ไปบูลลี่นางไปทักนางว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่า
ซึ่งคำตอบเด็ดของน้องในตอนนั้นก็คือ
อ้วนแล้วไงมีแฟนแล้วกันนะคะ แต่อีกวลีหนึ่งเด็ดกว่า
อ้วนแล้วยังไงคะบ้านมันแคบลงป่ะ
เออนะอย่าไปบูลลี่เขา
คือเขามีแฟนอะเนาะก็พากันไปฟิตเนส

แล้วมันจอยมีกันและกันอยู่ในสายตาตลอดเวลา

หันมาสบตาขอกำลังใจอ้อนแฟนแบบปิ้ง
เดี๋ยวพลังมันก็ฮึบ
กลับมาเต็มแม็กซ์เหมือนเดิม
แฟนผมน่ารักจังเลยครับ
เจอแบบนี้ก็ตายดีค่ะ
ช่วงนี้สองคนเขาไปเที่ยวต่างประเทศกันใช่ไหม
เห็นเช็คอินสกงสก๊อตแลนด์อยู่

ปิดท้ายที่คู่นี้ไม้พัทรเดชแล้วก็ปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์

แต่ว่าก็หวานอยู่ค่ะแล้วเขาใช้เทรนเนอร์คนเดียวกันนะคุณผู้ชม

จริงค่ะแต่พอเห็นหน้าไอ้เต้าความรักที่มาปุ๊บ

เราก็จะได้หุ่นดีไปด้วยกันเลยนะคุณผู้ชม
เรียกว่าสวยหล่อแพ็คคู่
ไม่มีแฟนก็ออกกำลังกายคนเดียวได้
ไม่มีใครมามองเราก็ไม่เป็นไรอยู่
เดียวทำงาน นี่นี่เธอนี่เธอกำลังจะปลอบใจพี่สาวใช่ไหม ฉันปลอบใจพี่สาวรัก
เป็นไรพี่แจ๊คไม่มีใครชวนไปออกกำลังกายไม่เป็นไรเดี๋ยวพลอยชวนไปกินหมู
กระทะ ให้มันจบให้มันจบ โอ้โห นะคะแหมครบเครื่องเรื่องความสามารถจริงๆ คนในวงการบันเทิงนะคะ
ออกกำลังกายแล้วก็แบบมีความสามารถทางด้านอื่นด้วยเหมือนหนุ่มคนนี้